พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เปิดเผยว่า
สำหรับของขวัญปีใหม่จากใจพมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้ดำเนินภายใต้แนวคิดหลักเจ็ดประการด้วยกันคือ
ลดดอกเบี้ยสถานธนานุเคราะห์เพื่อประชาชน
การดำเนินโครงการบ้านสร้างสุขเพื่อปวงประชา โครงการบ้านยั่งยืน และโครงการบ้านสร้างสุขสำหรับยายตา
โครงการเด็กแข็งแรงเยาวชนเข้มแข็งครอบครัวเป็นสุขและโครงการศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
เพิ่มรายได้โดยโครงการสิทธิที่เป็นจริงแด่ท่านผู้พิการ สร้างอาชีพในชุมชน และมีบัตรมีสิทธิ์เบี้ยความพิการทันที
ให้ที่ดิน มีการดำเนินโครงการยั่งยืนสู่ลูกหลานเอกสารสิทธินิคมสร้างตนเอง
อิ่มอุ่นกาย มีการดำเนินโครงการมอบผ้าห่มให้แก่ผู้ประสบภัยหนาว
สบายใจเที่ยวไทยผดุง มีการดำเนินโครงการพมตลาดน้ำใจวิถีไทยผดุงโอกาส เกียรติกำลังใจ คนไทยรักและเกื้อกูลกัน
ทั้งนี้กระทรวงการพัฒนาสังคมก็ได้ดำเนินงานตามภารกิจหลักด้านสังคมตามนโยบายของรัฐบาลว่าด้วยการลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมและเพิ่มโอกาสการเข้าถึงบริการของรัฐ
โดยเฉพาะกลุ่มเป้าหมายของกระทรวงได้แก่ เด็ก เยาวชน สตรี ผู้สูงอายุ คนพิการ แล้วก็ผู้ด้อยโอกาสในสังคมค่ะ